เริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานเลยแล้วกันนะครับโดยซิโก้แล้วก็สตาฟโค้ชไปสักการะขอพรพระแก้วมรกตแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเพื่อชัยชนะจากการแข่งขันที่กาตาร์จากนั้นในช่วงก่อนฝึกซ้อมตอนเย็นก็มีการนำน้ำมนต์ที่ได้จากวัดพระแก้วนะครับมาพรมให้กับนักเตะสตาฟโค้ชรวมถึงตัวเอง

ส่วนเรื่องของอาหารการกินก็เตรียมอาหารแห้งแล้วก็น้ำพริกไปแล้ว ห้าสิบ กระปุกด้วยกันครับ
แล้วก็ทราบดีว่าอาหารของตะวันออกกลางนั้นไม่ค่อยถูกปากคนไทยเท่าไหร่
ส่วนเรื่องอาการป่วยนั้นไม่ต้องห่วงครับมีศาสตราจารย์แพทย์หญิงดิษยารัตนากรเดินทางไปกับทีมด้วยครับ อาหารเสริมเฉยๆนะครับ เพราะว่าเด็ก ยุคใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็กินอาหาร ญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอาหารฝรั่งได้หมดแล้วนะ
ก็เอาไปเสริมน้ำพริกนะปลาร้าบ้างน้ำพริกตาแดงบ้าง